มาดูกลยุทธ์สู้โจรของคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ
เขาเรียกว่ากลยุทธ์บีบไข่สู้
เพราะว่าคุณป้าท่านหนึ่งกำลังปั่นจักรยานอยู่ดี
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งพุ่งเข้ามาหาเธอเลย
กระชากเสื้อของเธอจะค้นหาทรัพย์สิน

จนคุณป้าหน้าตาบวมปูดแล้วก็เลือดไหลเลยนะครับ
คุณป้าบอกว่าถ้าฉันไม่สู้ฉันตายแน่
ฉันเลยหมับเขาให้นะฮะบีบไข่โจร
ร้องให้ปล่อยปล่อยแล้วก็วิ่งหนีไปนะฮะ
คุณผู้ชมครับคุณป้าใจเด็ดคนนี้ก็คือ
คุณป้าวันดีคำถาอายุหกสิบสองปี
หลังเกิดเหตุแล้วคุณป้าเอาชีวิตรอดมาได้
คุณป้าก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจสพเกาะคา
ให้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่ทันทีนะครับ
โดยจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณถนนทางไปบ่อขยะบ้านนาแก้วครับ
เมื่อตำรวจไปถึงพบป้าวันดี
ยืนรออยู่ในสภาพใบหน้าของคุณป้า
ถูกชกถูกทำร้ายคือใบหน้าบวมปูด
ตาซ้ายแตกมีเลือดไหลออกมา
แต่ว่าคุณป้ายังใจสู้นะแม้ว่าจะอยู่ในอาการตกใจ

ขณะที่ปั่นจักรยานอยู่ดีจะไปเก็บมะกอกน้ำกลางป่า
จู่มีไอ้คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
ขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินป้าเองก็จำทะเบียนรถไม่ได้หรอก
แต่มันแซงหน้ารถจักรยานของป้าไป
จากนั้นเจ้าคนร้ายคนเดียวคนนี้ก็วกรถกลับมามาจอดใกล้
ไม่ได้พูดอะไรจอดรถปุ๊บเท่านั้นแหละ
ปรีเข้ามาดึงกระเป๋าเสื้อของป้าเพื่อจะหาเงิน
แล้วก็ชกหน้าป้าเต็มแรงเลยนะ
พยายามจะชิงโทรศัพท์มือถือของป้าไป
โทรศัพท์ป้าก็เป็นรุ่นปุ่มกด
แหมของป้าก็เก่าแล้วเหมือนกันประมาณห้าร้อยบาท
มันก็ยังจะเอาไปอีกป้าไม่ยอม
ทำร้ายกันแบบนี้ป้าก็ต้องสู้สุดฤทธิ์นะฮะ
แล้วป้าก็ยังมีสติอยู่ไงคุณ

บีบเข้าไปที่อันทะของคนร้ายอย่างเต็มแรงนะครับ
จนคนร้ายต้องบอกร้องบอกด้วยความเจ็บปวด

คนร้ายก็รีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ฟังเสียงคุณป้าวันดีใจเด็ดคนนี้นะครับ
ก็สู้มันเนี่ยกะอ๋อสู้กัน สู้มันบีบบีบบีบ

มันอ่อนไปเลยมันก็จะตีเขาอยู่มันบอดเตี่ยแล้วตอนหลังมันดึงกระเป๋าเขาออก มันมีแห้งน่ะ แล้วมันก็บอกว่า ผมยอมเนี่ยอย่าแล้วมันก็จิ้วเอากระเป๋าเขาไปรถ อ๋อ ได้ตังค์เหรอ

ปากกาสองด้าม อ๋อ ยาอมเนี่ย อ๋อ ตอนแรกมันจะเอาสตังค์อะสตังค์เขา

เนี่ยอ้อยนะ

เพราะว่าหน้าตาก็ยังปวดบวมปูดอยู่เลย

สรุปคือคนร้ายไม่ได้เงินไปเพราะคุณป้าไม่ได้พกเงินมา
แต่คนร้ายได้โทรศัพท์มือถือไปหนึ่งเครื่องแล้วก็ปากกาอีกสองด้าม
ซึ่งตำรวจนะครับจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด

เพราะว่าใกล้เคียงแบบนี้มันเป็นทุ่งนานะ

แต่ว่าตำรวจจะพยายามตามตัวคนร้ายที่มาทำร้ายคุณป้าให้ได้โดยเร็ว
เพราะกลัวว่าจะไปก่อเหตุกับคนอื่นเขาอีกนะฮะ